และแน่นอนนะครับกิจกรรมที่เราทำกันทุกวันเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทย
ก็คือกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอร้านเบเกอรี่ร้านนี้ค่ะ
เป็นฝีมือของคุณแม่เจ๊เพลหัวลำโพง

ฉายาเขาหรือยังไงเจ๊เพนหัวลำโพงนี้ขายขนมเบเกอรี่มาเกือบสามสิบปี
ตกทอดรุ่นสู่รุ่นเลยนะจ๊ะ
แล้วก็พัฒนาขนมให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น
มีหลากหลายเมนูหลายขนาดให้คุณเลือกราคาก็จับต้องได้
เมนูขายดีของร้านเขาแนะนำเลยสั่งดู
ได้แก่ ช็อกโกแลต fudge cake เป็นช็อกโกแลตเนื้อเนียนนุ่มชุ่มฉ่ำ
ที่เขาใช้เนยสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วช็อกโกแลตที่ทำก็เป็นเกรดพรีเมียมด้วย
ส่วนอีกหนึ่งเมนูก็คือเป็นยังเฟรสเค้กค่ะ
เค้กมะพร้าวที่แบบหอมหวานของเนื้อมะพร้าว
เนื้อเค้กนี่ละมุนกัดคำไหนนี่นุ่มละลายคำนั้นเลย

ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้เลยจ้า

ส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานนะครับ
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้พวกเราไทยรัฐทีวี
ช่วยโปรโมทร้านของคุณ
ใช่แล้วค่ะส่งกันมานะคะเดี๋ยวเราจะคัดเลือกมา
แล้วก็โปรโมทรีวิวสินค้าให้คุณแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ